ไปทานอีกหนึ่งร้านร้านนี้ก็ราคาประหยัดสบายกระเป๋าเหมือนกันนะครับปกติถ้าพูดว่าร้านทุกอย่างยี่สิบเนี่ยเราจะคิดถึงร้านขายของอ๋อสบายสบายหลายหลายอย่างยี่สิบบาทแต่ร้านที่จะพาไปทานนี้เป็นร้านขายอาหารในราคาทุกอย่างยี่สิบยี่สิบบาทก็อิ่มได้อืมนี่แหละยี่สิบบาทโอ้นี่ข้ามันไกลถือว่าเป็นร้

เมนูละยี่สิบบาทเนี่ยมีตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูนะ ก๋วยเตี๋ยวทะเลก็มี โล่งโต้งก็มี ใช่โล่งโต้งเป็นอาหารของทางภาคใต้นะคะ น้ำซุปแบบใสๆอะ แล้วก็จะมีต้มยำโบราณต้มยำมันกุ้งน้ำข้น ข้าวมัน ไก่หมูกรอบหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ยี่สิบบาททั้งนั้นเลย ครับ โล่งโต้ง อ๋อ ครับอู้อันนี้น่าสนใจ ครับ หลังจากมีการ
ปรับกลยุทธ์การขายแล้วได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี สามารถขายได้แบบขายดีมากวันหนึ่งเป็น สองสาม เท่าตัวเลยคุณ รายได้แต่ละวันนะไม่ต่ำกว่า สามพัน บาท และก็สามารถขายแบบหมดเกลี้ยงเลยไปฟัง เจ้าของร้านกันหน่อยว่าได้ไอเดียนี้มาอย่างไงบ้าง อืมครับ อืม
มันมันแหวกแนวดีครับ มันสวนมันสวนกระแสดีครับ รู้สึกว่ามันเป็นจุดดึงดูดอย่างหนึ่งนะที่ทำให้คนแบบว่าน่าจะน่าจะเข้ามาในร้านเราได้มากกว่าเดิม

ทางร้านก็จะมีการคืนกำไรให้กับลูกค้าด้วยเพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าที่น่ารักทุกวันเลยก็คือ
ทางร้านเนี่ยเขาจะซื้อกุ้งลอบสเตอร์ไว้
กุ้งรอบเซอร์หน้าตาแบบนี้คุณ
ซื้อไว้ขนาด เจ็ดถึงแปด ตัวต่อกิโลเนี่ยนะคะ
ลูกค้าที่มารับประทานจับสลากคูปอง
ใครโชคดีจับมาป๊าบได้ล็อบเตอร์ฟรีทานไปเลย

ให้กับลูกค้าที่สั่งตั้งแต่ห้าชุดขึ้นไปนะคะแต่ว่ารัศมีการส่งไม่เกินห้ากิโลเมตร
เปิดให้บริการทุกวันค่ะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ
และก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดจองโต๊ะกันได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยจ้า
หรือว่าจะโทรไปสั่งซื้อก็ได้ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวจังหวัดสุราธานีแถวนั้นนะ
แต่รัศมีส่งเนี่ยห้ากิโลเมตรนะคุณนะ
โอ้โหนี่ทีเด็ดจริงเลยนะเอาล็อบสเตอร์มาวางย่างเอาไว้แบบนี้
แล้วใครที่ไปทานนะครับชามเท่าไหร่นะยี่สิบบาท
บาท ถ้าจับฉลากได้ทานล็อบสเตอร์ฟรีอย่างนี้โอ้โห
คุณไปกิน๒๐บาทแล้วมีโอกาสได้ทานล็อบสเตอร์ตัวละบอกเลยว่าเป็นพันบางทีถือว่าสุดยอดมากเลยนะไอเดียเนี่ย